แต่ทีนี้มันมีปัญหาค่ะคุณสุภาษารา

แล้วก็ผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการตำรวจ
ภูทรภาคห้าบอกว่าคือมันเป็นการ

ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือก็

บอกว่าคือมีการทวิตเตอร์บอกว่า

มีลายเซ็นมีการขออนุญาตเรียบร้อย

นุญาตนำโดรนขึ้นบินระหว่างการ

หมูป่าไปโรงพยาบาลค่ะ

ยังไม่ปฏิบัติตามเนี่ยต้องมีการดำเนิน

รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ

ตามที่ปรากฏก็คือมีโดรน

ของกองทัพบกกำลังทำการบิน
ชุดแรกเมื่อวานนี้ออกจากถ้ำ
ไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

ผู้ทำการบินอ้างแบบนี้บอกว่า

กองทัพอากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

กองทัพอากาศโดยศูนย์สนับสนุนทางอากาศ

สาม ที่รับผิดชอบควบคุมการจราจรทางอากาศ

อนุญาตนำโดรนขึ้นบินในเวลาดังกล่าว
จากบุคคลที่กล่าวอ้าง

ได้ประสานกับสำนักงานการบินพลเรือน

เป็นผู้รับผิดชอบแล้วก็เป็นผู้กำกับดูแลการใช้โดรนของพลเรือน
ให้ดำเนินการสอบสวนแล้วก็ใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย
เพื่อที่จะเอาผิดกับคนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎตามกติกาต่อไปนะคะ
แล้วก็มีรายงานข่าวเข้ามาเมื่อสักครู่บอกว่า
สำนักข่าวที่ใช้โดรนขึ้นไปบินตอนนี้มีการออกแถลงการ
ขอโทษแล้วก็บอกว่าจะไม่ทำอีก
ท่านผู้บัญชาการศูนย์บอกว่าขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย
ใช้คำว่าขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
พอพูดถึงเรื่องของการบินโรนเขาเคยมีการห้ามไปก่อนหน้านี้แล้ว

ก็คือจะไปอาจจะไปชนกับโรนของคนที่ไปตามหาปล่องหาโพรงต่าง
ก็เลยคือมันมีการงดเว้นการใช้โดรนมาตั้งนานแล้ว
ใช่ซึ่งเมื่อสักครู่ที่มีการแถลงข่าวกับพบศูนย์อำนวยการร่วม

กำชับเลยนะว่าไม่ต้องเก่งไม่ต้องเร็วไม่ต้องเลิศ
เอาแบบชัวร์ข้อมูลทุกอย่างให้ออกจากศูนย์อำนวยการร่วม
ออกจากอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเท่านั้น
อันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นทางการแล้วก็กรองแล้วด้วย
ไม่ใช่เวลาแข่งขันกันใน เรื่องของใครเร็วกว่าใคร ค่ะ
แต่ให้คำนึงถึงชีวิตของผู้ที่ประสบภัยให้มากที่สุดนะคะ